เมื่อพระสงฆ์แสดงพระธรรมเทศนาและกล่าวคำอาลัยต่อผู้ตายแล้ว ญาติมิตรก็เคลื่อนโลงศพขึ้นสู่เมรุ
โดยนิมนต์พระสงฆ์หนึ่งรูปเดินเวียนซ้ายนำหน้าศพ เมื่อเดินครบสามรอบแล้วจึงยกโลงตั้งขึ้นบนเมน
หันลงด้านศีรษะไปทางทิศตะวันตก จากนั้นจึงเชิญแขกที่เคารพนับถือขึ้นทอดผ้าบังสุกุล
และนิมนต์พระสงฆ์ขึ้นชักผ้าจนครบจำนวนที่เตรียมไว้
การบังสุกุลถวายผ้าไตรจีวรหน้าเมนที่ญาติผู้ตายทอดไว้บนด้ายสายสิญจน์ที่ตั้งศพนี้
เป็นประเพณีแทนการเก็บผ้าบังสุกุลหรือผ้าห่อศพในสมัยพุทธกาล ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน